คุณผู้ชมพอเราเห็นข่าวแบบนี้เนี่ย

เราก็ตามแล้วก็ตามทุกวันด้วย
แต่ทีนี้เมื่อกี้ตอนก่อนจะปิดเบรก
ดอมเอาให้ดูคลิปนึงที่แรกเห็นก็ตกใจ

แต่คลิปนี้คุณผู้ชมดูดี

เหมือนเลย เรามีความพร้อมความพร้อมต้องมีนะครับ มีคนตักมาอยู่เหมือนมั้งไหม ระวัง อันนี้แป้งกาหูนะครับไม่ใช่แป้งถนนนะ แป้งดำ แสดงว่าไปเจอที่ติมอร์เลสเตหรือเปล่า
เฮ้ยดูดีดอม

นครศรีธรรมราชแต่ข้างข้างล่างคืออะไร

คือเขามารอทำใบขับขี่ดอม อืม

จะบอกว่าหน้าก็อย่างเดียวก็ไม่ใช่นะหมวก

หมวกหมวกอะใส่เหมือนกันครับแล้วคือโอเคเอ่อ
ขวามือเนี่ยทรงหน้าอาจจะดูกลมกว่าออกข้างมากกว่าอ้วนกว่าหน่อยนึง
แต่มองแบบเผินมองแบบผ่าน

อบรมจะต่อใบขับขี่จะสอบใบขับขี่ไง
โรงเรียนสอนขับรถเอกชนที่ท่ายาง

แล้วโรงเรียนเขาก็จะให้ตำรวจมาเป็นวิทยากรอบรม
หัวข้อวิชากฎหมายจราจร

แต่งตัวใส่หมวกกลับด้านใส่เสื้อแขนยาวแบบนี้
ยิ่งคล้ายนี่นี่ชุดนี้นี่คือคล้ายมากนะคะ ทีนี้พอตำรวจไปทักอืม
เอ้ย ใช่แป้งนาโนดปะเนี่ย
เจ้าตัวก็สะดุ้งเหมือนกันเขาก็เลยหัวเราะไง
เพื่อนที่มาอบรมด้วยตำรวจที่เป็นวิทยากรก็ขำกันลั่นเลย
ท้ายที่สุดคือเขาก็อบรมจนจบนะ
ไม่ได้ถูกตำรวจเรียกไปสอบต่อที่โรงพักนะ
แต่ตอนแรกตำรวจเห็นแล้วก็เลยมีการทำคอนเทนต์คลิปนี้มาลงนะคะ
เหมือนใครไม่เหมือนเหมือนตอนไหนไม่เหมือน
เหมือนคนนี้ในห่วงเวลานี้นะแม่
ก็ชวนให้ว้าวุ่นไปกันหมดเลยคุณผู้ชม